เคยดูดวงแล้วพระท่านทักมาว่าเนี่ยดวงไม่ดีมีกรรมไปทำบุญซะแบบ
แล้วเคยถึงขนาดว่าพระเนี่ยส่งแม่ชีมาทวงเงินถึงบ้านไหม แบบนี้หายากนะ ไม่มีเลยไม่รู้คุณผู้ชมโดนหรือเปล่าแต่มีชาวบ้านครับเขาโดนแบบนี้เขาโดนทวงเงินไปอ๋อไม่มีค่ะ ไม่เคยเจอ

หมอปลาเขาปากเป็นแบบนี้แหละ
ปากเขาไม่ค่อยดีส่วนหมอปลาก็บอกแม่ชี
คือเหตุการณ์นี้แม่ชีเขาไม่พอใจหมอปลา
ที่พาผู้เสียหายเดินทางมาถึงสำนักสงฆ์ห้วยน้ำหนัก
ถามว่ามาทำอะไรจะมาเจอใครเนี่ย
ผู้เสียหายและหมอปลาเขาอยากจะเจอพระครูประหลัดประพลชศักดิ์ครับเป็นเจ้าอาวาสวัดชัดป่าหวาย
แล้วก็เจ้าสำนักสงฆ์ห้วยน้ำหนักเพื่อจะทวงถามเงินที่ ผู้เสียหายเนี่ยบริจาคไปก่อนหน้านี้เป็นล้านเลยครับ
ผู้เสียหายชื่อว่าคุณกนกพรหรือว่าคุณเก๋เล่าให้ฟังแบบนี้ ปีที่แล้ว หก มิถุนายน
เจ้าอาวาสวัดรูปนี้เนี่ยมาดูดวงให้พี่สาวแล้วบอกว่าพี่สาวกำลังมีเคราะห์นะต้องทำบุญใหญ่เลย
ต้องทำบุญเกี่ยวกับที่สูงให้ทำบุญเป็นเจ้าภาพยกช่อฟ้าสร้างวิหารพระนอนครับ
แล้วถ้าไม่ทำจะเป็นยังไง เจ้าอาวาสบอกถ้าไม่ทำนะจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับครอบครัวครับ
ประกอบกับตอนนั้นเนี่ยพ่อของเธอป่วยติดเตียงด้วยกลัวแล้วครับด้วยความกลัวก็เลย
อะงั้นรับปากว่าจะทำบุญด้วยเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท ถัดมาเจ็ดมิถุนายนปีที่แล้วครับ
พี่สาวก็เอาเงินห้าแสนใส่พานไปถวายที่สำนักสงฆ์เลย

ถัดมาสองสิงหาคม
แม่ชีฟ้าและแม่ชีสุมาลีครับ
อ้างว่าเป็นร่างทรงด้วยนะ อ้างว่าเป็นร่างทรง

ทวงเงินการทำบุญถึงที่บ้านในกรุงเทพเลยครับ

ถ้าเกิดไม่บริจาคจนครบเนี่ยตกนรกเอานะ

ก็พ่อที่นอนป่วยติดเตียงเนี่ยเขามีกรรมเยอะ
ต้องรีบทำบุญเลยต้องรีบเลยนะ

เห็นแบบนั้นคุณเก๋ก็เลยโอนเงินไปให้อีกหกแสนครับ
โดยเลขบัญชีที่บอกมาเนี่ย
เอ้าชื่อบัญชีไม่ใช่ชื่อวัดนะสิ

เจ้าวัดเปิดก่อนที่จะมาบวชพระ
ถึงเป็นนายแต่นี่คือชื่อเจ้าอาวาสเลย

คือพอพี่เก๋โอนไปปุ๊บเขาจะจ่ายผู้รับเหมาทันที

ก็คือทุกคนก็เหมือนกับคลี่คลายแล้วว่า

ลองให้ทางวัดดูส่งรูปมาดูหน่อย
ว่าช่อฟ้าที่เราเป็นเจ้าภาพอะ

มันสวยขนาดไหนเราอยากเห็นเนอะ
พี่ก้อยก็เลยพยายามติดต่อพระ

ท่านก็เงียบไม่ได้อะไรกลับมาไง
จนพี่ก็เลยให้น้องฟ้าเนี่ยค่ะ

ถ่ายรูปไปส่งให้พี่ดูซึ่งดูแล้วมัน
ไม่มีความคืบหน้าไม่มีการก่อสร้างอะไรเลย

เราฟังคุณเก๋ผู้เสียหายไปแล้วฮะ
มาฟังทางฝั่งเจ้าอาวาสวัดกันบ้าง
พระประพลชศักดิ์ยอมรับว่าที่สำนักสงฆ์เนี่ย
มีการก่อสร้างวิหารพระนอนจริงนะ
แต่เมื่อปีที่แล้วมันติดโควิดสิบเก้าครับ
ก็เลยทำให้การก่อสร้างมันชะงักไปล่าช้าไป
ส่วนเงินที่ได้มาจากผู้เสียหายหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทแล้วนั้นเนี่ย
ให้กับช่างไปแล้ว ห้าแสนหกหมื่น บาท

ถูกลูกของช่างก่อสร้างที่มาบวชเนี่ย

แล้วเรื่องที่ให้แม่ชีไปทวงเงินที่บ้านนั้น
เจ้าอาวาสยืนยันไม่เป็นความจริงเลยฮะ
ช่วงที่ลูกชายเขาเขามาบวชอยู่ที่เนี่ย
ลูกชายช่างเขาอยู่ที่นี่
คือเขาก็ทราบว่าจำนวนเงินนี้อยู่ตรงไหน
แล้วก็คือเขาขโมยเงินส่วนนี้ไป

ว่าจริงไหมที่หลวงพี่ไปทักครอบครัวเขา

เอาขอโทษหลวงหลวงพี่บวชมากี่ปีครับ สิบเอ็ด

กี่ปีนะ สิบเอ็ด แล้วบัญชีที่เปิดมากี่ปี
บัญชีนี้เป็นบัญชีที่แบบว่า

มันจำไม่ได้นะ
พอถามว่าบัญชีเปิดมากี่ปีแล้ว
ท่านเจ้าอาวาสจำไม่ได้นะ

แต่ทีนี้ทางฝั่งคุณเก๋ครับที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย

งั้นหลวงพี่เดินทางไปที่สพสวนพึ่งแล้วกัน
จะได้เจรจาขอขอเงินคืนเนี่ย
แล้วก็จะแจ้งความกับแม่ชีสองคนที่ไปทวงเงินด้วย
ปรากฏพอไปถึงสถานีตำรวจ

เจ้าอาวาสไม่มาตามนัดนะฮะ ค่ะ

จากนี้ผู้เสียหายก็เลยโทรไปหาแม่ชีฟ้า

ตนเองก็เป็นผู้เสียหายเช่นเดียวกัน

และแม่ชีก็อ้างว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเงินก้อนดังกล่าวเลยนะ
เรื่องนี้มาฟังมุมมองหมอปลา

แล้วก็มีเหยื่อเนี่ยอีกหลายคนเลย

ให้เข้ามาร้องเรียนเลยจะได้เอาผิดกับ
ผู้ก่อเหตุนี่แหละที่น่าจะเป็นกลุ่มเลยนะผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ ค่ะ